Plus Podcast เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร สวัสดีค่ะ เราเข้าสู่หน้าหนาวกันอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ
บางคนอาจจะบอกว่าเหรอคะไม่ค่อยรู้ตัวเลยค่ะ
ยังไม่ค่อยมีลมหนาวสัมผัสผิวเลย หนาวมากบ้างน้อยบ้าง
แต่ว่าตอนนี้เข้าสู่หน้าหนาวยังเป็นทางการแล้วจริงนะคะ

คำถามของคนเหงาๆมากันเยอะเลยทีเดียวเชียวนะคะ
ยินดีนะคะมีอะไรเล่าสู่กันฟังได้ในพื้นที่ตรงนี้แหละ
วันนี้ก็มีคำถามที่ส่งเข้ามาทั้งเรื่องเหงาทั้งเรื่องเศร้าก็มีเยอะมากเลยนะคะ
ถือว่าฟังกันเป็นวัคซีนกันละกันนี่เห็นไหม
คนที่ฉีดวัคซีนไม่ได้แปลว่าจะไม่ติดเชื้อแต่อาการน่าจะหนักน้อยลง
ฟังชีวิตของคนอื่นได้คำตอบในความรักของคนอื่น
ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่เจอความรักที่ผิดหวัง
แต่วันไหนก็ตามที่เจอความรักที่แบบโอ๊ยทำร้ายเราจังเลยเจ็บปวดจังเลย
เราจะได้เอาวัคซีนที่เราเคยฟังจากเรื่องคนอื่นมาป้องกันตัว
หวังว่าความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นอาจจะได้ไม่หนักจนเกินไปนะคะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะหนูมีเรื่องอยากปรึกษามากมากเลย
หวังว่าพี่อ้อยจะช่วยตอบอีเมลหนูนะคะ
หนูชื่อสวยค่ะในวงเล็บเป็นนามสมมุติค่ะพี่
อายุยี่สิบห้าแล้วและตอนนี้ก็ยังอยู่ในสถานะโสด
สวยมีเพื่อนชายคนหนึ่งใช้ชื่อว่าเต่าแล้วกันนะคะ
เรารู้จักกันตั้งแต่มต้นตอนเด็กสวยเนี่ยเคยชอบน้องเต่ามาก
มห้ารวบรวมความกล้าของผู้หญิงคนหนึ่งไปบอกเขาค่ะ
แต่เต่าปฏิเสธสวยค่ะพี่มันบอกว่าสวยไม่ใช่สเปค
เขาชอบคนตัวขาวๆเล็กๆเสียใจนานเลยค่ะพี่คะ
อีกใจก็ยอมรับสภาพว่าเราไม่ได้สวยจริงนั่นแหละ
เป็นคนตัวสูงใหญ่ที่บ้านสีผิวแทนหน้าก็ไม่ได้เนียน
ไม่ได้เป็นแบบที่เขาชอบเลยสักนิดนึงเขาไม่ชอบก็ไม่แปลก
แต่สวยก็ตั้งปณิธานเอาไว้ว่าฉันต้องสวยสวยจนกระทั่งแกเสียดายให้ได้
หลังจากคำพูดนั้นค่ะมันก็ทำให้สวยฮึด
อยากเปลี่ยนตัวเองเริ่มหันมาดูแลตัวเองขึ้นเรื่อย
แม้ว่าจะไม่สวยทันตาแต่ออร่าเริ่มจับค่ะพี่คะ
หลังจากเข้ามหาวิทยาลัยสวยก็ฮอตอยู่ในระดับหนึ่งเลยทีเดียว
และตั้งแต่จบมปลายสวยก็ไม่เคยเจอเต่าอีกเลย
น่ารักดีนะมันเหมือนเป็นแบบดูเป็นซีรีส์ซีรีส์นิดๆนะคะ
แต่ก็ดีนะบางทีความรักก็เป็นแรงบันดาลใจส่วนหนึ่ง
ต้องบอกว่าไม่ได้สวยเพื่อเอาชนะใจผู้ชาย
แต่สวยเพื่อให้ความภาคภูมิใจในตัวเรากลับมาก็เป็นได้นะคะ
จนวันหนึ่งเพื่อนมปลายของสวยรับปริญญา
เป็นครั้งแรกที่สวยได้เจอเต่าอีกครั้งหลังจากเรียนจบ
ตอนแรกเลยเต่าจำสวยไม่ได้ค่ะพี่
แต่พอสวยเข้าไปทักมันตกใจมาก
แล้วก็พูดชมสวยไม่ขาดปากเลย

นั่งประกบกับหนูจนสวยเห็นได้ชัดว่าเขามองสวยเปลี่ยนไป
และก่อนกลับเต่าก็ขอเบอร์ค่ะ
ตั้งแต่วันนั้นเต่าก็โทรหาหนูทุกวัน

หยอดบ้างพูดจีบบ้าง

ดูดีขึ้นน่ะแล้วทำไมไม่มาขอ

ด้วยความฝังใจค่ะสวยก็เลยตอบกลับไปว่า
ไว้เบ้าหน้าแกดูดีกว่านี้เมื่อไหร่

ถึงแม้ว่าสวยจะปฏิเสธเวลาเต่าขอคบทุกครั้ง
แต่ก็ไปไหนมาไหนกับเขานะคะ

พาไปต่างจังหวัดนอนค้างโรงแรมห้าดาว

ซึ่งสวยเองไม่เคยให้อะไรเขาสักครั้ง
ปฏิเสธด้วยนะคะไม่รับของที่เต่าให้

แต่อย่าปฏิเสธน้ำใจที่เขาอยากจะให้เลย

ก็รับน้ำใจของเขาทุกครั้ง

เขาก็เริ่มเข้ามาในชีวิตมากขึ้น

และแสดงความเป็นเจ้าของในทุกโอกาส

ขอสวยเป็นแฟนกลางร้านอาหาร
ครั้งนั้นทำให้สวยหมดความอดทนค่ะพี่ก็เลยบอกไปเลยว่า
สถานะแฟนคงให้ไม่ได้นะ และต่อไปนี้สถานะเพื่อนก็คงไม่มีให้แล้วเหมือนกัน
แล้วสวยก็เดินออกไปจากร้านเลยค่ะ สวยรู้นะคะว่าคงทำให้เต่าอาย
แต่มันเกินทนแล้วค่ะพี่แต่เชื่อไหมคะอีกวันหนึ่งเต่ามันก็มาหาสวย
ทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นยังคงตามตื้อ
ถ้าเป็นพี่อ้อย พี่อ้อยจะแก้ปัญหานี้ยังไงคะ
จะให้สวยไปคบกับใครเขาก็จะไปก่อกวนหมด
ถึงจะไม่ได้ทำอะไรรุนแรงแต่ก็แสดงตัวตนจนน่ารำคาญ
ฝากพี่อ้อยช่วยแนะนำด้วยนะคะเริ่มไม่ไหวแล้วจริงๆกับเพื่อนผู้ชายคนนี้
น้องสวยคะถ้าจริงหนูไม่ตั้งชื่อตัวเองเป็นสวยนะ
พี่อ้อยเชื่อว่าใครที่ฟังพอดแคสต์วันนี้ก็จะบอกว่าสวยจ้า
เป็นแบบนั้นจริงคือน้องถามว่าถ้าเป็นพี่อ้อยจะแก้ปัญหายังไง
พี่ดันไม่มีใครมาตกหลุมรักหัวปากหัวปามแบบนี้สิ
แต่ก็ยังยืนยันว่าน้องต้องใจเย็นก่อนนะคะ
ถือซะว่ามีคนรักดีกว่ามีคนเกลียด แทนที่จะแสดงออกซึ่งความรำคาญขั้นสุด
ลองเปลี่ยนเป็นความเมตตาดูไหมอะเดี๋ยวก่อนนะ
คำว่าเมตตาไม่ได้แปลว่าให้น้องหันไปคบแต่ให้คิดซะว่า
คนคนหนึ่งพยายามร้องขอความรัก ถ้าเขาเลือกได้อะค่ะ
เขาก็คงไม่เลือกรักคนที่ไม่รักเขามั้งเนาะทรมานจะตาย
วิ่งตามแทบตายดูแลใส่ใจดันกลายเป็นน่ารำคาญ
อยากให้น้องเห็นใจเขาในมุมนี้ไม่จำเป็นว่าต้องสงสารและต้องกลับไปคบนะคะ
ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะแต่สิ่งที่เราแสดงออกไป
จะได้ไม่ดูเหยียดหยามหรือว่าดูถูกน้ำใจเขามากจนเกินไปอะค่ะ
คือจะด้วยอะไรก็ตามทีในความเป็นเพื่อนเราอาจจะสามารถพูดแรงได้
แต่การที่น้องบอกว่าเอาไว้ไปดูเบ้าหน้าของเธอให้ดีกว่านี้ก่อนก็แล้วกันนะ
และฉันจะได้ไปคบต้องต้องนึกย้อนกลับไปในวันที่เราอาจจะไม่ได้สวยสะดุดตาเขาอะค่ะ
คนเราถ้าเลือกได้อยากสวยอยากหล่อกันทุกคน
พี่เลยไม่ค่อยเห็นด้วยกับการเอาเรื่องของรูปลักษณ์หน้าตามาเหยียดกันนะคะ
และที่สำคัญก่อนที่น้องจะไปคุยกับเขาคุยกับใจตัวเองดีๆก่อนนะ
เขารักเราเขาไม่ผิดนะคะไอ้การที่เราไม่รักเขาเราก็ไม่ผิดเช่นกัน
เพียงแต่เขาคิดว่าถ้าทุ่มเทแล้วอาจจะได้ใจแต่นั่นแหละความพยายามอยู่ที่ไหน
รักที่อยากได้อาจไม่ได้อยู่ที่นั่นนะคะและที่สำคัญการพยายามทุ่มเทถ้าใช้ผิดคน
ความทุ่มเทก็จะกลายเป็นเททิ้งแบบนี้ล่ะ ปฏิเสธที่จะรับของเขาทุกสิ่ง
อันนั้นเป็นเรื่องดีแต่พอเขายื้อหน่อยน้องก็บอกว่าอืมอืมอืมอืมรับก็ได้อันนี้แหละน่ากลัว
ถ้าจะรับนะคะช่วยบอกเขาตรงๆว่าที่เรารับเพราะว่าเกรงใจเธอนะ
แต่เราจะเอาไปให้คนอื่นนะหรือเอาไปทำบุญต่อดีไหม
ถ้าไม่หรือเธอไม่อยากให้เป็นแบบนั้นก็อย่าซื้อข้าวของอะไรต่อมีอะไรมาให้เราอีกเลย
โควิดเนี่ยคนใช้ชีวิตกันลำบากจะตายเอาไปช่วยใครต่อใครยังดีกว่าโหมให้จนไร้ค่าแบบนี้นะคะ
เปิดใจคุยกันดีบอกเขาด้วยว่าตอนนี้เนี่ยเวลามันผ่านไปนานแล้ว
ครั้งหนึ่งนะฉันเคยชอบเธอใช่แต่นั่นคือความรักสมัยเด็ก
วันนี้เราก็ไม่อยากฝืนใจตัวเอง เราอยากมีเธอเป็นเพื่อน ไม่ได้อยากเลื่อนเป็นแฟน
จีบเราขอเราเป็นแฟนแบบที่เธอไม่รู้จักเราหรอกเหรอว่าเราไม่ชอบอะไรแบบนี้
เราขอบคุณความรักและความหวังดีของเธอนะจ๊ะเต่า แต่เข้าใจไหมว่าเรื่องแบบนี้บังคับใจกันไม่ได้
อย่าไปเชื่อประโยคที่ว่าตื้อเท่านั้นที่ครองโลก เพราะว่าครองโลกอาจจะไม่ได้ครองใจเรา มันคนละเรื่องกัน
เป็นเพื่อนกันเถอะนะ เรายืนยันว่าเราอยากมีเธอเป็นเพื่อน แต่เราไม่ได้อยากมีเธอเป็นแฟน
และเราก็ไม่อยากทำร้ายจิตใจเธอมากกว่านี้ ขอบคุณอีกครั้งจริงๆกับทุกความปรารถนาดีที่ให้แก่กันและกัน
เรารู้ว่าถ้าเราคบกัน เธอคงมีความสุข แต่เราไม่ได้สุขเท่าไหร่ เพราะเราไม่ได้รักเธอแบบนั้นอีกแล้ว
อีกอย่างนะไม่รู้สิพี่ขอเน้นเขาขอเป็นแฟนเราปฏิเสธแต่เวลาที่เราจะไปไหนกับเขาอะช่วยคิดเยอะๆค่ะ
ไม่ใช่ว่าขอเป็นแฟนได้ไหมอ๋อไม่ไม่ไม่ฉันไม่ชอบเธอแต่เขาชวนเราไปค้างอ้างแรมที่อื่นเราไปแฮะ
ตกลงน้องจะเอายังไงอย่าลืมว่ายิ่งอยู่ใกล้ยิ่งให้ความหวังเราเองไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ
ก็เหมือนกับว่าเรากำลังเล่นกับความรู้สึกของเขาอยู่นะเหมือนเรากำลังให้ความหวังเขาก็เลยพร้อมจะหลอกตัวเองต่อ
พอรำคาญปั๊บก็ไปไล่เขาแรงๆแต่ก็ยังไปไหนมาไหนกับเขาเขาเปย์ค่าโรงแรมเราก็รับยังไงไม่รู้สิพี่ก็ดูว่ามันไม่โอเคนะ
รับของรับเงินแต่ไม่รับรัก ถ้าน้องไปเจอคนจิตไม่ปกติเท่าไหร่อะพี่พูดตรงๆนะคะเขาฆ่าเราได้เลยนะ
รับทุกปัจจัยแต่ไม่ให้ความรัก เรากำลังเอาความรู้สึกรักของเขามาเบียดเบียนเขาหรือเปล่า
ค่อยใช้เวลาให้ความชัดเจนไปเรื่อยๆว่าได้แค่นี้นะไม่รับของไม่รับเงินขอถอยออกมาอีกหน่อย
เพราะว่าเรากลัวอยู่ใกล้แล้วยิ่งให้ความหวังเราไม่อยากพังความเป็นเพื่อนของเรานะ
มีระยะห่างระหว่างกัน ดีกว่าเอาแต่ใจอะค่ะ อยากไล่เขาไป แต่ก็ไม่เคยที่จะไปปฏิเสธข้าวของของเขา
ต่อให้น้องเถียงพี่อ้อยว่าก็หนูบอกแล้วว่าหนูไม่รับอะแต่เขาพยายามจะให้หนูรับหนูก็เลยดิวไม่ได้ค่ะ
ไม่รับคือไม่รับอันนี้ต้องระวัง
เดาว่าคนที่ฟังพอดแคสต์ในวันนี้อาจจะมีอารมณ์หมั่นไส้เล็กๆสวยจังเลยนะจ๊ะน้องคะ
แต่นั่นแหละค่ะ ในที่สุดเวลาที่ไม่รักคือไม่รัก บางคนชอบบอกว่าหนูก็ดีทุกอย่างทำไมเขาไม่มองเห็น
ดีทุกอย่างมีค่าแต่ใช่ว่าต้องรักนะคะและที่สำคัญคือไม่รักก็บอกอย่าไปหลอกว่ารักก็แล้วกัน
ไม่ใช่ว่าต้องสวยเลือกได้ไม่สวยก็ต้องเลือกค่ะถ้าเขาไม่ใช่ก็ต้องยืนยันให้ชัดเจนว่าเราเป็นได้แค่นี้
ไม่เล่นกับความรู้สึกของใครเพราะทุกหัวใจรักได้และเจ็บเป็นและต้องเห็นคุณค่าในตัวเอง
ถ้าตอนนี้ใครมาร้องขอความรัก ก็ต้องเตือนตัวเองนะอย่าใจร้ายต่อกันมากนักเลย
คุยกันอย่างเห็นใจก็แค่ไม่ได้รู้สึกรักแบบนั้นน่ะแต่ถ้ายังเป็นเพื่อนกับเขาไม่ไหว
ก็บอกเขาว่าเธอฉันขอถอยห่างอีกสักนิดแล้วกันเนาะคือเราอาจจะอึดอัดใจ
เราก็กลัวว่าเธอจะลำบากใจด้วยเช่นกันเอาไว้วันหนึ่งข้างหน้า
เราเริ่มเป็นคนที่สามารถคบกันได้อย่างสนิทใจในฐานะเพื่อนค่อยกลับมาเป็นเพื่อนกันก็ไม่สายนะคะ
วันนี้คำถามของน้องอาจจะเป็นคำถามซึ่งไม่ได้กระทบใจตัวเองแต่อย่าลืม
อย่าทำอะไรที่ไปกระทบใจคนอื่น คนเราถ้าเลือกได้ เราก็อยากเลือกรักคนที่รักเราทั้งนั้น
แต่ในเมื่อเขาเลือกไม่ได้เขาเลือกรักคนที่ไม่รักเขาก็อย่าทำร้ายจิตใจเขามากจนเกินไปก็แล้วกันนะคะ
เออ ก็แปลกดีเหมือนกันนะคะ ทุกวันที่ผ่านมาจะตอบปัญหาความรัก
อันนี้ตอบปัญหาความไม่รักและอย่าลืมว่าคนเราความรู้สึกเปลี่ยนไปทุกวัน
เมื่อวานรักวันนี้รักพรุ่งนี้ไม่รู้แล้วแต่ก่อนเคยเป็นคนร้องขอความรักจากเขา
วันหนึ่งเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาวันนี้กลายเป็นโลกหมุนกลับเขามาขอความรักจากเรา
แต่วันนี้ความรู้สึกของใจมันเปลี่ยนไปแล้วไงคะ
ใครก็ตามที่มีคำถามอยากจะถามกันฝากคำถามเข้ามาได้นะคะแล้วก็ติดตามฟังกันได้แบบนี้ล่ะ
ดูแลกายใจให้แข็งแรงนะคะ อากาศเย็นๆ อากาศหนาวๆ อย่าให้ความเหงาและความเศร้าทำร้ายใจเรามากเกินไปก็แล้วกัน
วันนี้ขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับ